ตามแนวแจ๋วจริง
ลูกครึ่ง อีสานใต้ ร้อยโซมาเด้อ
จันทร์กระจ่างฟ้า รู้มั่งไหมใครคนหนึ่ง
ไม่มีอะไรติเลยอะแบบโอ้โหมหัศจรรย์เด็กคนนี้
เป็นคนหนึ่งที่วันนี้ที่ ต้องจับตาดูให้ตลอดทั้งซีซั่นเลยครับ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมา
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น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
สวัสดีครับ
หอยน่ารักพี่ตั๊กน่าเอ็นดูพี่โตหล่อละมุนเชียววันนี้

แหมเอาชนะซะหน่อยคุณชัยรู

วันนี้เราจะได้พบทีมใหม่อีกสองทีม
เขาอาจจะมาจากต่างที่ต่างถิ่นกันนะครับ
แต่มารวมตัวกันทำเพื่อบ้านเกิดของพวกเขา
หนึ่งทีมนั่นก็คือลูกครึ่งอีสานใต้
ประทะกับสามแนวแจ๋วจริง
ทั้งสองทีมนี้เขามาทำเพื่อใครไปชมครับ
ศึกครั้งนี้เป็นการพบกันระหว่างเด็กกล้าเสียงดี
ที่ทั้งสองทีมต่างก็เตรียมตัวกันเป็นอย่างดี
เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในเวทีร้องได้ยกกำลังซ่า
ทีมแรกก็คือทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ทีมนี้เสียงดีขยี้ใจความสดใสมาเต็มร้อย
สมาชิกในทีมประกอบไปด้วยน้องแอนจี้อายุสิบเอ็ดขวบ
หนูเป็นลูกครึ่งไทยเมกันค่ะ
ตอนเด็กๆนะคะ พ่อของหนูนะคะ ชอบสอนให้หนูร้องเพลงสากลค่ะ
แต่มื้อนี้หนูสิมาฮ้องเพลงอีสานค่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
ฝากเชียร์แหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
น้องอิดอายุสิบเอ็ดขวบ
วันนี้ผมชวนตากับยายขึ้นรถจากร้อยเอ็ด
เพื่อที่จะมาดูผมออกทีวีที่กรุงเทพครับ

ว่าสิเปลี่ยนไปบ่ทำมือ
ตามหา ถ้าเบิ่งข่อยเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
และน้องเพลงอายุสิบเอ็ดขวบ
วันนี้นะคะหนูก็จะมาสู้เพื่อพี่ชายนะคะ
พี่ชายของหนูนะคะ เป็นนายหนังตะลุงค่ะ
มีชื่อว่าหนังภูมิน้อยสุวรรณศิลป์ค่ะ
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝน
ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจกับน้องเพลง
นี้ด้วยนะคะน้องเพลงจะสู้สุดกำลังเพื่อพี่ชายค่ะ
ทั้งสามคนลูกครึ่งอีสานใต้ต่างก็พกพากำลังใจจากครอบครัว
และซ้อมร้องเพลงกันอย่างเต็มที่ด้วยความหวังที่จะคว้าชัยชนะมา
เพื่อศูนย์ฝึกเยาวชนหนังตะลุงชุมชนวัดโคกโพสถิต
เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหนังตะลุงให้เด็กในชุมชน
ให้มีรายได้พิเศษมาช่วยเหลือครอบครัว สู้ไหม สู้ สู้ไหม สู้ สู้ สู้
และสำหรับทีมที่สองทีมสามแนวแจ๋วจริง
ทีมนี้ร้องก็เด่นเต้นก็มันอารมณ์ขันก็เยอะ
สมาชิกในทีมประกอบไปด้วยน้องแอล

แต่วันนี้นะคะ หนูขออนุญาตย้ายทีมเป็นการชั่วคราวค่ะ มาอยู่ทีม สามแนวแจ๋วจริงค่ะ
เพราะฉันนั้นต้องการมีเสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่

น้องน้ำเพชรอายุสิบสองขวบ

ฉันทำลงไปใจสั่งมา
ใจมันสั่งให้สู้น้ำเพชรสีชนมาแล้วครับ
และน้องไตรคุณอายุเก้าขวบ
ผมตามคุณย่าไปร้องเพลงชมรมผู้สูงอายุตั้งแต่สามขวบครับ
เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะครับ
จันทร์กระจ่างฟ้า
วันนี้ผมจะสู้ให้เต็มที่ครับ
ทั้งสามต่างก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมร้องเพลงอย่างหนักหน่วง
โดยมีสมาชิกในครอบครัวช่วยกันซักซ้อมในการร้องเพลง
ความตั้งใจนี้เพื่อโครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลง
มูลนิธิกระจกเงาในชื่อกิจกรรมชิ้นนี้พี่ช่วยน้อง
เพื่อซื้อชุดนักเรียนและเครื่องแบบนักเรียนให้กับโรงเรียนขนาดเล็กสองร้อยแห่งทั่วประเทศ
รวม แปดพัน ชุด
รักทีมไหนเชียร์ทีมนั้น
ขอเชิญเหล่าบรรดาแฟนคลับพ่อจ๋าแม่จ๋ามาช่วยเชียร์กันนะครับ
เราได้เห็นความตั้งใจดีของเด็กๆทั้งสองทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่าคงจะพร้อมแล้วทั้งสองทีมนะครับมาเจอตัวเป็นๆ

สามแนวแจ๋วจริง
แล้วทีมของเราลูกมีชื่อทีมว่าอะไรคะลูก

ครบเลย มาครบรสจริงๆในวันนี้สีฟ้าลูกในวันนี้เรามาทำเพื่อใครกันครับ
โครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลง มูลนิธิกระจกเงาค่ะ
แล้วก็เป็นกิจกรรมชิ้นนี้พี่ช่วยน้อง
นี่นะครับวันนี้นะไม่ได้มาแต่แค่เด็กนะครับที่มาทำเพื่อมูลนิธิกระจกเงานะครับ
มีกองเชียร์มาด้วยเอาขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ

สฤษดิ์นะครับธีระชันชัยเป็นหัวหน้าโครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลงของมูลนิธิกระจกเงาครับ
ชิ้นนี้พี่ช่วยน้องเนี่ยเกี่ยวกับอะไรครับพี่ เอ่อ
เป็นเรื่องของการระดมชุดนักเรียนนะครับ
ซึ่งจะไปแบ่งปันให้กับเด็กๆที่มีความขาดแคลนในพื้นที่ต่างๆ
ปีนี้เนี่ยเราทำหลังจากที่มีเหตุการณ์โควิดร่วมด้วย
แล้วก็ได้ทราบข่าวจากผู้ที่มาขอบริจาคนะครับ
แล้วก็มีเด็กๆที่หลังไมค์มาหาเราว่ามีความต้องการเรื่องชุดนักเรียนนะครับ
เราเลยทำแคมเปญในการจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา
เพื่อที่จะส่งมอบของต่างๆเนี่ยให้กับเด็กๆ แล้วก็ได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อครับ

ตอนนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ทั้งหมด สองร้อย โรงเรียนนะครับ
ตอนนี้ได้นำส่งไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ โรงเรียน
ตอนนี้ยังเหลืออีก สี่สิบ โรงเรียนนะครับ

จากว่าเสื้อผ้าที่ได้รับมายังไม่เพียงพอครับผม
ช่วยกันแล้วเด็กก็มาทำเพื่อมูลนิธิของเรา

ลูกครึ่งอีสานใต้ลูกเรามาทำเพื่อใครคะ
มาสู้เพื่อศูนย์ฝึกเยาวชนหนังตะลุงชุมชนวัดโคกโพสถิตค่ะ
ก็แสดงว่าในชุมชนของเรายังมีอาชีพหนังตะลุงอยู่
แล้วตอนนี้มีหลายคณะไหมลูกในชุมชนของเรา
คณะที่ดังที่สุดดีกว่าคณะที่ดังที่สุดในชุมชนเรา

นี่ ซึ่งเป็นคณะของใครลูกคณะของใคร

ก็จะนำเงินนะคะ ไปซื้ออุปกรณ์หนังตะลุงอะไรพวกนี้ค่ะ ให้กับศูนย์ฝึกค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้ไปเนี่ยก็เท่ากับว่าช่วยกันอนุรักษ์อาชีพหนังตะลุงนี้เอาไว้นะครับ
วัฒนธรรมไทยของเราจะได้ไม่สูญหาย

ผมชื่อเด็กชายศิวกรยอดใจครับ

น้องเบ้าอะตั้งคณะมีกี่คนอะ

เสื้อตัวไรอะเสื้อตัวไรอะ

แล้วจริงแล้วลูกจริงแล้วเป้าหมายของเรานี่ก็คืออยากจะนำไปทำอะไรลูก
ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนรู้ครับหนังตะลุงครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังก็ดีเป็นฉากเป็นอะไรใดทั้งสิ้นเนี่ยนะลูกเนาะ

แพงไหมตัวหนังตะลุงก็แพงไหม

คุณตั๊กไปคลายลิ้นออกครึ่งก่อน
อยากพูดเป็นนะ เออ
แพงไหมลูกจ๋าตัวตัวแบบตัวหนังตะลุงหนึ่งตัวแพงไหม

ก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้โถขอบคุณนะลูกนะเด็กน้อย

ขอนแก่นนะครับแล้วก็มารวมตัวกันทางใต้
เพื่อช่วยหาเงินไปทำมูลนิธิของหนังตะลุงเรากันนะลูกนะ
ผมเพิ่งรู้นะครับว่าน้องแอนจี้นี่ว่าอยู่ขอนแก่น

ฮัลโหล

มาได้ ตอบ ตอบได้ทุกภาษาจักปีแล้วคุณ
ถึงได้ภาษาเก่งนะเก่งนะ
มีความสามารถ พอหอมปากหอมคอกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราได้พูดคุย

ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลงคิดถึงนะครับ
ของศิลปินเสียงหวานต่างยุคครับผม
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของน้องเพลงและน้องไตรคุณนะครับ

เปิดตัวเด็กซ่าสองทีมใหม่ทั้งหกคนไปแล้ว
แต่ละคนท่าทางจะแซ่บไม่ใช่เล่น
และศึกยกที่หนึ่งนี้จะเป็นการปะทะกันระหว่าง
น้องไตรคุณและน้องเพลง
แฟนเพลงทั้งลูกกรุงและลูกทุ่งต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับ

พอร้องไปนานโน้ตสูงก็จากสายลมมันเปลี่ยนเป็นเส้น

วันนี้ตายคุณจะมาในบทเพลงอะไรครับลูก

ซึ่งเพลงนี้เนี่ยถ้าบอกกันจริงเลยนะ
ผมยังเข้าใจว่าเป็นเพลงของผู้ชายเลย
เพราะว่าที่ติดหูมากเลยก็คือพี่กุ้งกิติคุณ
แต่จริงแล้วต้นฉบับคือ
คุณแม่จินตนาสุขสถิตใช่ไหมลูก

เป็นบทเพลง คิดถึงจากน้องไตรคุณครับ
จันทร์กระจ
ยามเช้า
นภา
ดาว
โลกสวยเรา เนรมิตประมวลเมืองแมน
ลม โชยกลิ่น มาลากระจายดินแด
น เรียมนี้แสน
คะนึงถึงน้องนวลจันทร์
น้ำดาว
งามใดหนอ
จะพอทัดเทียบเปรียบน้อง
เจ้างามตัว
ตาพี่ไม่มี
ไกลเมื
อน ถ้า น้อง อยู่ด้วย
และช่วยชมเดือน
โลกจะ เหมือน
เมืองแมนแม่นแล้ว
น้อนอ้อย
นวล
เสียงน้องน่ารักมากอะนะ

แทบจะออกมาร้องเองเลยไหม

เป็นเสียงแบบเสียงมันจะเหมือนเสียงหลบลอยลม

นั่นคือเราต้องฝึกซ้อมเยอะนะลูกนะ
วันนี้ป้าตั๊กรู้สึกทราบซึ้งมีความสุขมากเลยจ้ะ

ดีใจที่เห็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับมาร้องเพลงแล้วก็อนุรักษ์ลูกกรุงเอาไว้เงี้ย
แต่จะบอกเพลงลูกกรุงโดยเฉพาะเพลงแบบนี้ด้วยอะมันเป็นเพลงที่ร้องยากมาก
เรื่องทำนองพอมันเป็นเพลงเขาเรียกว่าเป็น key minor
พอเป็น key minor ปุ๊บเนี่ยมันจะมีครึ่งเสียงเยอะมาก
ฉะนั้นถ้าไตรคุณอยากจะร้องเพลงลูกกรุงอย่างเงี้ยแล้วให้ดี
แต่คุณต้องใจเย็นๆและค่อยเรียนรู้
แต่ละคำเนี่ยถ้าเราเก็บลมได้เยอะเมื่อไหร่เราจะสามารถลากเสียงได้ยาวขนาดนั้น
ก็ขอให้สู้ถ้าชอบขอให้ฝึกซ้อมแล้วก็เน้นไปทางนี้เลย
ละเอียดมากขึ้นจะได้เก่งมากขึ้นครับไตรคุณครับ
เมื่อกี้ผมน้องเขาร้องปั๊บเนี่ยผมหลับตาปั๊บ

พอร้องไปนานๆโน้ตสูงๆก็จากสายลมมันเปลี่ยนเป็นเส้นๆ
พอดูเข้าไปชัดๆคือมันเหมือนพยาธินะฮะ
คือพอเสียงสูงยิ่งสูงนี่มันเหมือนเราไม่ต้องรับประทานยาถ่ายพยาธิ
มันแทบออกมาเองเลยปี๊ดเสียงสูงปี๊ดเลยทีเดียว
แต่รักษาตรงนี้ไว้ร้องดีอยู่แล้วนะฮะ
พัฒนาขึ้นไปเรื่องลมหายใจเขา

จบไปแล้วนะครับกับเพลงคิดถึงนะครับ
ต้นฉบับก็คือคุณยายจินตนาสุขสถิตนะครับผม

ตั้งแต่สมัยคุณยายคุณตาของผมนะครับ
และตอนนี้นะครับคุณยายจินตนานะครับ
ก็อายุแปดสิบกว่าปีแล้วนะครับ
และเพลงนี้นะครับก็โอ้โหได้ยินจากน้องไตรคุณเป็นครั้งแรกนะครับ
รู้สึกว่าน้องร้องเพราะแล้วก็ซึ้งมากเลยครับผม
เหมือนให้คิดแบบถึงตอนเราแบบอยู่กับคุณตาคุณยายตอนเด็กๆเลยครับผมสุดยอดครับ
ไตรคุณใช้ความเป็นเด็กน้อยที่ใกล้ชิดกับคุณย่า
เลือกเพลงลูกกรุงมาเอาใจแฟนเพลงรุ่นใหญ่แบบนี้
น้องเพลงจะหวั่นใจหรือไม่ช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ
ลูกเปิดแผ่นใช่ไหมแล้วลูกก็ลิปซิงค์ใช่ไหมแผ่น
ถ้าเป็นเป็นผู้ชายจะทิ้งสาวคนนี้ไม่ลงอะ จันทร์กระจ่างฟ้า

วันนี้นะคะหนูก็จะมาในบทเพลงสาวตรังยังคอยค่ะ
ของคุณตานชัยพรอาสยามนั่นเองในเวอร์ชันนี้ใช่ไหมลูก
มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องเพลงในบทเพลงสาวตรังยังคอย
พี่น้องชาวใต้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่เพลงด้วยนะครับ
ไม่ใครรออยู่ ดังนกคอยหาคู่
กลับคืนคอนย้อนคืนรัง
พี่อย่าลืมคนอยู่ข้างหลังยังเฝ้าห่วง
ทุกครั้งที่พี่ต้องลาไกล
รู้มั่งไหมใครคอยเฝ้า
มองสวนยางครั้งเก่าที่เราเคยเคล้าเคียงกาย
ปีนี้ยังไม่ดีพี่นี้หาย
ทิ้งบ้านทุ่งสู่กรุงไกล ทิ้งหนุ่ยไว้ให้ห่วงหา
เศร้าตังยังคอยคอยวันพี่กลับ
วันคืนนางนับ ถึงวันพี่ลับมา
จากวันเป็นเดือนเลื่อนไปปีกว่า
อีกนานไม่นานพี่จ๋าพี่เอ๋
รู้มั่งไหมใครคนหนึ่ง ยังคิดครวญคะหนึ่งซึ่งไม่แปรผันไปเลย
อนวอนพี่อย่านิ่งเฉยจงรีบกลับ มาเลยมาชื่นเชยสาวเมืองตรัง
สาวตรังยังคอยคอยวันพี่กลับ วันคืนนั่งนับ ถึงวันพี่ลับมา
จากวันเป็นเดือนเลื่อนไปปีกว่า อีกนา
นไม่นา พี่จ้าพี่เอ๋
รู้มั่งไหมใครคนหนึ่งยังคิดครวญคะหนึ่งซึ่งไม่แปรผันไปเลย
อนวอนพี่อย่านิ่งเฉยจงรีบกลับ มาเลยมาชื่นเชยสาวเมืองตรัง
ปล่อยอาวุธกันเลยอะเชียว ไตร
คุณลูกเจอสายแข็งซะแล้วลูกเอ้ย

ขาสั่นเลยครับ

ขาสั่นนี่คือขาเขาสั่นหรือขาเราสั่นครับ

พี่ชอบความธรรมชาติมากเลยครับ
ที่ว่าเลือกเพลงมาได้ถูกกับเอกลักษณ์ของตัวเอง
แล้วก็เพลงทำให้มันง่ายไปหมดเลย
มันดูว่าเพลงร้องสบายและเป็นตัวเอง
แล้วสำเนียงการเอื้อนกับเก็บคำเนี่ย
มันฟังแล้วเป็นถ้าเป็นเป็นผู้ชายจะทิ้งสาวคนนี้ไม่ลงอะ

แต่พอเห็นคุณพ่อสายตานี่ปลื้มปิ่มมาก

คุณแม่ร้องทุกคำอะไรอย่างนี้น่ารักครับผมเก่งครับ
ขอบคุณพี่โตครับพี่ตั๊กเป็นยังไง
เพลง ลูกเปิดแผ่นใช่ไหมแล้วลูกก็ลิปซิงค์ใช่ไหมแผ่น
เนี่ยนั่งฟังแล้วเพราะเราอยู่ใกล้ลำโพงไง

คุณพ่อคะ คุณแม่คะภูมิใจแทนจริงเลยนะ

ไปทางประกวดนางงามก็ได้เลยนะ คุณสมบัติเพลงมีครบเลย พ่อดูแลดีๆเลยนะจะบอกให้นะพ่อนะ ภูมิใจแทนจริงเลยเพลง ไม่มีอะไรติเลยอะแบบโอ้โหมหัศจรรย์เด็กคนนี้
ชื่นใจเนอะขอบคุณพี่ตั๊กครับพี่หอยครับเป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้เหมือนไม่ได้มาร้องเพลงเหมือนมาเล่าอะไรให้เราฟัง
เล่าไปเรื่อยๆผมชอบรอเรือเขาชัดมาเป็นโอ้โหคอนเทนเนอร์เลยอะ
รอเรือเขานี่ชัดเจนมาก
รู้มั่งไหมใครคนหนึ่ง ยังคิดครวญคะนึง แบบ

ใช่เป็นคนหนึ่งที่วันนี้ที่ต้องจับตาดูให้ตลอดทั้งซีซั่นเลยครับ

แม่ไม่เสียชื่อคนนครบ้านเดียวกันจ
พี่เพชร พี่เพลงนั่นมาคู่แข่งเราไม่ใช่เหร

พี่แซคเป็นอย่างไรบ้างครับกับเด็กน้อย
ผมชอบแก้วเสียงของไตรคุณครับ
เพราะว่าน้องมีแก้วเสียงที่ใส
แล้วก็เวลาที่น้องแบบร้องเสียงหลบอย่างนี้

ส่วนน้องเพลงร้องเพลงดีครับ
แล้วก็ร้องเป็นธรรมชาติมีเทคนิคในการร้อง

มอบคะแนนแรกนี้ให้กับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
เก็บเอาไว้สะสมเอาไว้นะครับรอบที่หนึ่งยกที่หนึ่ง

คะแนนแรกนี้จะเป็นของทีมไหนนะครับระหว่างลูกครึ่งอีสานใต้

รอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งทีมที่ชนะ คือทีม

รู้สึกดีใจมากค่ะที่รอบแรกก็ได้คะแนนแล้วค่ะ
และไตรคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ให้เขาไปก่อนครับ

วันนี้เป็นเอกฉันนะครับคณะกรรมการนะฮะ
ทั้งสามท่านก็ได้ลงมติกันว่า
ทีมที่ชนะก็คือลูกครึ่งอีสานใต้ครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ตอนนี้

เห็นนิ่งเงียบกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวพอวาดลวดลายโชว์ความสามารถกัน
ทางคณะกรรมการและคุณผู้ชมก็จะทึ่ง
เพราะฉะนั้นร่วมกันเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย
ทั้งสองทีมด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องเพลงใช้ความเก่าด้านเพลงลูกทุ่ง
มาคว้าคะแนนให้กับทีมลูกครึ่งอีสานใต้
นำไปก่อนหนึ่งคะแนนแรก
ยกที่สองเด็กอีสานเจอกับเด็กใต้
โห รับรองม่วนแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
โชว์เมื่อกี้นี้ผมร้องดีกว่าตอนซ้อม

ยินดีกับพี่เพลงที่ได้หนึ่งคะแนนนะครับ
พี่ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้นำคะแนนมาให้ทีมหนึ่งคะแนนนะคะ
ยังไงน้องก็สู้ๆนะคะ เราจะสู้กันใหม่อีกทีนะคะ ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากแล
จังแม่นมาฮ้องเพลงเอิ้นแค่อยากให้เจ้านั้นหัวซา
เมื่อกี้พอหลับตานะฮะเหมือนอาจารย์ไข่คุยกับมนแคนแก่นคูนเลยนะฮะ
ว่าสิเปลี่ยนไปบ่ถ้ามือหนึ่งไปพอคนที่เคยตามหา
หุ่นไล่กากางแขนก็เพราะรอแฟนกลับมา